เป็นกรณีการเลือกตั้งทั่วไป อันเนื่องมาจากการยุบสภารวมถึงการเลือกตั้งสสแทนตำแหน่งที่ว่าง โดยให้คำนวณค่าใช้จ่ายที่ใช้จ่ายไปตั้งแต่วันที่มีการยุบ

จนไปถึงวันเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคม

ให้ใช้จ่ายไม่เกินคนละหนึ่งล้านเก้าแสนบาท

ที่ส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อ
ให้ใช้จ่ายไม่เกิน สี่สิบสี่ ล้านบาทครับ
ส่วนกรณีที่มีการเลือกตั้งสสใหม่

ให้ผู้สมัครสอสอแบบแบ่งเขตเลือกตั้งแต่ละคน
ใช้จ่ายได้ไม่เกิน เก้าแสนห้าหมื่น บาท

ให้ใช้จ่ายได้ไม่เกิน หกแสนสามหมื่น บาทครับ
และกรณีที่กรกตประกาศให้เลือกตั้งใหม่

ที่ไม่มีผู้สมัครได้รับคะแนนเสียงมากกว่าคะแนนโหวตโนและต้องรับสมัครกันใหม่ให้ใช้จ่ายได้ไม่เกิน เก้าแสนห้าหมื่น บาทครับส่วนกรณีที่ประกาศผลการเลือกตั้งแล้วและมีเหตุ

แทนตำแหน่งที่ว่างให้ใช้จ่ายได้ไม่เกินหนึ่งล้านเก้าแสนบาทครับ